เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่กระบี่ก็วุ่นรอบแล้วนะ
เพราะว่ามีผู้หญิงชาวต่างชาติเธอคลุ้มคลั่งขาดสติ
ลงมานอนดิ้นพลัดอยู่กลางถนน
ปรากฏว่าช่วงบ่ายนะครับช่วงเช้าช่วยไปแล้วนะ
ช่วงบ่ายมาอีกแล้วฮะเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ เออนั่นแหละเออหรือซึ่งว่าเผื่อนมาเออมันใบใจจังเนาะ เออ ครับ เออ นี่แหละครับ
กับกู้ภัยไประงับเหตุโอ้วุ่นวายทีเดียว
กลางถนนมหาราชในเขตเทศบันเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ฮะ

เดินลงไปบนถนนไปตีหน้ารถเขาด้วยเท้าเอวแล้วนะครับ
แล้วก็นอนกลิ้งเกลือกอยู่กลางถนน
ชาวบ้านพยายามช่วยเกลี้ยกล่อมนะครับ
บอกเข้ามาเข้ามาเจ้าตัวไม่ยอมฮะนะครับ

จากการตรวจสอบนะครับเพราะว่าผู้หญิงคนก่อเหตุคนนี้นะฮะ

ที่หน้าโรงพยาบาลกระบี่กลางดึกของวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งตอนเมื่อคืนเนี่ยตำรวจก็พาไปสงบสติอารมณ์ที่สพเมืองกระบี่รอบนึงแล้ว
แต่ตอนบ่ายนี่นี่นี่เป็นภาพเมื่อคืน นะฮะ นี่เมื่อคืน
และตอนบ่ายก็มาอีกเป็นภาพเมื่อกี้ไปยืนห้ามรถอยู่
ตำรวจตรวจสอบเอกสารในกระเป๋าของเธอนะครับ
ทราบชื่อว่านางเอลซ่าอายุสี่สิบเก้าปีเธอเป็นชาวรัสเซียฮะ
เข้ามาอาศัยอยู่ที่จังหวัดสุราชธานี
แล้วก็มาต่อวีซ่าที่กระบี่นะครับ
จะเข้ามาได้วันเดียวก็ก่อเหตุขึ้น
แล้วก็รับตัวไปดูแลชั่วคราวก่อน
เจ้าตัวบอกไม่ยอมไปไหนชาวบ้านในพื้นที่ก็หาข้าวหาน้ำมาให้กิน
รู้ว่าเธอรับน้ำมาแล้วเธอยังไงนะฮะหยิบมาปั๊บเอาราดตัว
ซะงั้นที่ชุ่มเปียกนะฮะแล้วก็บ่นเป็นภาษารัสเซียน
จับใจความได้ว่าอยากตาย มีคนแปลได้บอกอยากตาย
หลังจากใช้เจรจาอยู่นานนะครับก็ไม่เป็นผลฮะ
ตำรวจก็ให้กู้ภัยช่วยกันจับตัวขึ้นรถก่อน

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแบบนี้
น่าจะเสพยาเกินขนาดเข้าไป
อยู่ระหว่างรอผลตรวจจากโรงพยาบาลว่ามีอาการป่วยทางจิตด้วยหรือเปล่า
หลังจากนั้นเดี๋ยวจะประสานสถานทูต
แล้วสถานทูตนู่นหาญาติสิ
แล้วจะเพิกถอนวีซ่าส่งกลับประเทศต่อไปครับ
ไม่รู้มามีใครมาด้วยหรือเปล่านะคะหรือว่ามาคนเดียว
ก็คงต้องส่งเรื่องให้สถานทูตดูแลต่อไปนะคะ